ส่วนที่จัดจ้านแน่นอนก็คือความสนุกสนานเฮฮาที่จังหวัดบุรีรำ
เขาจัดงานแข่งขันกีฬาสีของผู้สูงอายุ

พร้อมจะเป็นผู้สูงอายุที่มีศักยภาพ
เพราะฉะนั้นไปดูกันหน่อยว่า
สวสูงวัยที่มีศักยภาพเขาเล่นกีฬากันยังไง

เธอคนหนึ่งฉันคนหนึ่งเขาอีกคนหนึ่ง
และ เราสามคน
แตกตะแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึงตะแรกแตกตึงแตกตึงแตกตึง

จริงอะดัมเบเยอร์ต้องยก
ควงคาถาควงคาถายกขึ้นมาใช่ไหม ใช่

มากันเป็นขบวนแบบนี้นี่คือพิธีเปิดนะ ค่ะ
พอมีพิธีเปิดปุ๊บก็เข้าสู่กิจกรรมภายในงาน
ก่อนแข่งขันกีฬาต้องยืดเส้นยืดสาย
Warm up Warm up and down กันก่อนค่ะ นี่ up and down up and down.
ด้วยการเต้นแอโรบิกเขามีคุณครูมาสอนด้วยเห็นไหม
ครูนำเต้น อ่าพื้นที่ตรงนี้น่าจะชุ่มแฉะไปด้วยฝนนิดนึง
แต่ฝนตกลงมาก็บ่ยั่นจัดการลงมาวอร์มร่างกายด้วยการเต้นอาราบิก
ก่อนที่จะลงแข่งขันซึ่งมันมีมากมายหลายชนิดกีฬา
อย่างเช่นที่จะได้ดูต่อไปนี้เป็นการแข่งขันปิดตาตีหม้อ
ปิดตาไหนหม้อคะ อยู่ข้างหน้านี่ไง
วันนี้เขาไม่ได้ใช้หม้อจริงแต่เขาใช้ปี๊บ ปิดตาตีปี๊บ
กะตีให้โดนแล้วเสียงมันดังไอ้คนตีก็ต้องฟังเสียงคนเชียร์ให้ดีแล้วตีให้ถูก
ค่ะ อย่าไปตีหัวคนเชียร์หรือตีหัวคู่แข่ง เน่ อย่าไปยกไม้สูง มากนักนะอ่า
ตีแล้วตีแล้วตีโดน ก็ชนะ กันไป แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอย่างที่ผมบอก แม่เก่งจริงๆค่ะ
มันก็มีความผิดพลาดเกิดขึ้น หวดถูกหวดผิดแล้วเกิดอะไรขึ้นเล่า ยังไงคะ
ยังไงอะ ไปดูภาพกันเถอะครับ

เอามาวางให้ถึงที่แล้วยังตีไม่โดนอีก อ่าแต่ว่าเขาจะมีคนที่คอยพากใช่ไหม
คอยบอกทางเดินตรงไปตรงไปซ้ายซ้ายอีกนิดนึงถอยหลังเดินหน้า
เป็นหวั่นใจเป็นกังวลแทนคนที่เปลี่ยนจุดไอ้ปี๊บนี่จริง ทำไมคะ?
วางปุ๊บหลบไม่ทันก็เต็มหัวแล้วครับ ป๊าบเรียบร้อยแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยนะคะ
สวทั้งหลายเขาก็แข่งกิจกรรมกันอย่างสนุกสนานนะ ยังไม่หมดอีกละ แต่ยังมีอีก
มาทั้งทีต้องเอาให้เต็มที่ กับการแข่งขันปิดตาแต่งหน้า นี่เลย
ปิดตาทั้งวันเลยค่ะคุณ เนี่ยครับแต่งกันขนาดนี้
ผมเป็นกังวลอีกแล้วยังไงคะกลัวกลับบ้านไปลูกหลานจำหน้า
ไม่ได้จะไม่ให้เข้าบ้านนะสิ ลูกหลานจำได้สิ ลุงเองเอ้ยปู่เองเอ้ยยายเอง หลาน

นี่แหละครับเอามาเป็นลูกก๊อฟ ส่วนไอ้ที่ใช้ตีเป็นไม้ก๊อฟก็คือมะเขือยาว อยู่ที่ลีลาของใครแล้วล่ะครับว่าจะเอวดีไม่ดี โอ้โหตีโดน ตีโดนทุกช็อตเลยอะ ค่ะ ผูกติดเอวไว้แบบนี้ เออคนนี้เก่งคนนี้เก่ง ใช่โอ้โหสีเหลืองนี่เก่งจ
ไทเกอร์วูดเห็นแล้วยังอายอะ แต่ ดูลีลาซะก่อน
แต่ทั้งนี้มันก็มีความแจ๋วแหววจากคนคนหนึ่งที่ตียังไง
ไปดูว่าเขาตีกี่ทีถึงจะโดนนะเนี่ย
โดนแล้วโดนลูกมะนาวโดนน้ำที่พื้น
วืดกีฬาเนี่ยเขาเล่นตั้งแต่เช้านะครับ
ตอนนี้มืดแล้ว ก็ยังตีอยู่ครับ
ก็ยังโยกอยู่โยกอยู่ยังไม่โดนครับ อาจจะต้องกลับไปซ้อมที่บ้านก่อน
ผลแพ้ชนะไม่ใช่เรื่องสำคัญขอแค่เล่นให้สนุกแล้วก็มีความสามัคคีกัน
อย่างเช่นนี่ไล่เหยียบลูกโป่งซึ่งกันและกันบางคนก็เหยียบปังปัง
โดนแล้วโดนแล้ว โดน ตาตุ่มยายเนี่ย อ่าโดนลูกโป่ง แล้ว
คุณยายเขาแข็งแรงนะคุณนะ กับการแข่งขันนะครับ
กีฬาผู้สูงอายุครั้งที่หนึ่งของโรงเรียนผู้สูงอายุเทศบาลตำบล
มากันเยอะนะน้องใบตองงานนี้มากันเป็นร้อยคนนะครับแล้วอายุอนาถามว่าเท่าไหร่กันแล้วล่ะ
เยาวชน ในช่วงอายุระหว่าง หกสิบ ปีถึง แปดสิบสี่ ปีครับ อ่า อ๋อเป็นเยาวชน แต่ว่า แต่ละคนเนี่ยอายุไม่ใช่อุปสรรคทางการแข่งขันการเล่นกีฬาเลยนะเพราะแต่ละคนนี่เห็นไหมเป็นผู้สูงอายุที่มีศักยภาพและมีประสิทธิภาพสูงมาก
ถูกต้อง ตีปี๊บตีก๊อฟแต่งหน้าแต่งตาเต้นเดินพาเหรดแข็งแรงทุกคนเลยอารมณ์ดีจิตใจแจ่มใสอายุยืนยาวนะคะ ถูกต้อง สุดยอด เป็นวันของพวกเขาอย่างแท้จริง

มันต้องถึงอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องของอายุมันไม่ได้หยุด มันต้องขึ้นตลอดตลอดเพราะเวลาไม่เคยหยุดเดินอยู่แล้วนะครับ